สงกรานปีนี้ทำใจเผื่อไว้เลยนะครับคุณผู้ชม
เพราะว่าตลอดทั้งสัปดาห์คาดว่าอุณหภูมินั้นจะร้อนถึงร้อนจัด
กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าปีนี้อุณหภูมิสูงสุดนั้นอาจจะมากถึง สี่สิบสี่ องศาเซลเซียสในบางพื้นที่ครับ
อุณหภูมิของประเทศไทยในปีนี้ต้องระมัดระวังนะครับ
หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน
และมีอากาศร้อนจัดหลายพื้นที่ในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง
คาดการณ์ว่าอุณหภูมิของวันพรุ่งนี้ในช่วงบ่ายจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ในบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน
ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คาดการณ์ว่าจะร้อนระอุที่สุดในรอบปีนี้ครับ
และในช่วงอากาศที่ร้อนระอุเช่นนี้ก็มีคำเตือนจากแพทย์นะครับถึงประชาชนทุกคน
สำหรับประชาชนที่ดื่มเครื่องดื่มบางชนิดเข้าไปอาจทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำมากขึ้น
โดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้ที่ป่วยเป็นโรคประจำตัวเช่นโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจเบาหวาน
โดยเครื่องดื่ม สี่ ประเภทที่ต้องระมัดระวังในการดื่มระยะนี้นะครับ ได้แก่
น้ำอัดลม เครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีน
ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟเป็นต้นนะครับ เนื่องจากว่าสารคาเฟอีนและแอลกอฮอล์นั้นจะไปกระตุ้นให้ไต
ขับน้ำออกจากร่างกายมากกว่าน้ำที่ดื่มเข้าไป จึงทำให้ปัสสาวะบ่อยครับและสูญเสียน้ำในร่างกาย
มีอาการขาดน้ำรุนแรงมากขึ้นไปอีกและจะส่งผลทำให้ร่างกายอ่อนเพลียจนอาจจะเป็นลมหมดสติได้นะครับ